คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านซักผ้า
ซักรีดอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใครจะไปเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็เอาเสื้อผ้ามาซักนี่แหละ
มีผู้ชายเดินเข้ามาในร้านแล้วก็งัดของสงวนขึ้นมา
สำเร็จความไคร้ผู้หญิงคนนี้สติดีนะ
เอามือถือถ่ายถามว่าชายโรคจิตคนนั้นกลัวไหม
เขาไม่กลัว ครับ ยังไงอะ โอ้มีแค่นี้เหรอ โอ้ ยังไงนะ

เนี่ยมายืนให้ดูเลยคนนี้
หาได้กลัวไหมครับผู้ชายคนนี้
แอนสู้ด้วยนะแอนสู้กล้องด้วยฮะ ครับ
ถึงแม้ผู้หญิงเขาถามแล้วนะมีแค่นี้เหรอ เออ โอ้

กลายเป็นว่าถามไปแบบนี้เหมือนเป็นการท้าทายผู้ชายเขา

ก็สำเร็จความไข้โชว์แบบนี้ต่อเนื่องเลยครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านซักผ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หน้าโรงพยาบาลบางละมุงหมู่ห้าตำบลนาเกลือครับที่ชนบุรี
คนที่ถ่ายเนี่ยนะคุณผู้ชมชื่อคุณกิ๊ก
คุณกิ๊งนี่สติดีจริงอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาครับ แล้วก็ตก เป็นเหยื่อนะช่วงประมาณ เกือบ จะตีสองอะ

คุณกิ๊กเล่าว่าช่วงตีสองของวันเกิดเหตุวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็ไปใช้บริการร้านซักผ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็มี ผู้ชายใน คลิปนั่นแหละ เดินมา ยืนหน้า ร้านซั แปลกๆก็เลยหันไปดูมัน มีเขา ยืนอยู่นอ กร้
ผ้าครับแล้วก็โชว์การสำเร็จความไคร้ให้เธอดู
แบบไม่แคร์สายตาเลยเธอก็เลยเอามือถือมาถ่ายไว้
ครับ ไม้อยู่ใน มือเหมือนเหมือน เหมือนท่ออะไรสักอย่างเหมือนเหมือนคนตาบอดอะ ค่ะ โอ้
แต่ที่ เราก็เลยโทรเรียกแฟนว่ามาหาหน่อยรู้รู้สึกไม่ดีเลย
แล้วสักพักก็คือพอเราวางสายปุ๊บเขามองแล้วไม่มีคนในร้าน
สักพักเขาก็เลยถกกางเกงขึ้นมาแล้วก็จับแล้วก็ทำอนาจารย์
แล้วเดินพุ่งเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเรามีสติ
เราตั้งกล้องถ่ายแล้ว call วิดีโอคอลไปด้วยแล้วเราก็แบบว่า
พุ่งออกมานอกร้านตะโกนให้คนช่วยแถวนั้นนะคะ
คุณกิ๊กคุณกิ๊กเป็นกู้ภัยใช่ไหม เป็นกู้ภัย
คุณ กิ๊กบอกว่า เจอศพมา เยอะแล้วเจอ ซาก แค่นี้ไม่กลัวหรอก จะตีสองอะ ค่ะไปปั่น ผ้า ปั่นผ้าแล้วก็ซักแห้ง
แค่นี้บอก มีแค่นี้ เองเหรอ นี่ มีการ ท้าทายยี่สิบ นาทีแล้ว ก็นั่งอยู่ ในร้านอยู่คน เดียวตอน นั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้ครับคุณ กิ๊กถ่ายไว้ สามคลิป แล้วรู้สึกชื่นชอบ
แล้ว พอแฟนคุณกิ๊ก มาถึงเนี่ย ก็ไล่ชายโรคจิตคนนั้นออกไปออกไป แต่ก็เลยหันไปดูมีเขายืนอยู่ตรง
ส่วนตัวคุณกิ๊กเองเขียนข้อความฝากโน้ตให้กับเจ้าของร้านด้วยนะ
แล้วก็จะไปลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานครับจะไปแจ้งความไว้
และที่โพสต์ข้อความเตือนภัยลงในเฟซบุ๊กเนี่ย
เธอบอกว่าเธออยากจะให้ผู้คนป้องกันตนเอง
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวเองนะครับ

ไม่ได้จบแค่ร้านซักรีดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งนี้นะ

แล้วมีพลเมืองดีถ่ายภาพเอาไว้ได้ครับ
ทำให้คนกลัวกันใหญ่เลยกลัวว่า
เดี๋ยวจะไปก่อเหตุในโรงพยาบาล

โอ้โหจะแตกตื่นไหมเนี่ย
เจอผู้ชายคนนี้มาสำเร็จความไข้โชว์นะฮะ

เพราะบาดเจ็บเจ็บจากการที่ถูกคุณกิ๊กเขาบอก